วันนี้เจ็ดพฤศจิกา ครบรอบหนึ่งเดือน
สงครามสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาส
เดือนที่ผ่านมา เราควรจะสรุป เป็นประเด็นยังไง
เดือนที่พิษจากสงคราม ทำลายล้าง ฆ่าชีวิตคนไปมากกว่าหนึ่งหมื่น
นี่ตัวเลขที่ประเมินออกมา
แล้วที่สลดหดหูกันไปทั้งโลก
ในสามของผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงและเด็ก
ไม่ไว้เว้นแม้แต่คนแก่ คนป่วย ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
แล้วล่าสุด กระทรวงสาธารณสุขของฮามาส
แถลงว่าการบุกถล่มของอิสราเอล

ฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์เพิ่มไปอีก สองร้อยกว่าราย
ตัวเลขของเหยื่อสงคราม
นับวันจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
คู่ขนานไปกับการโจมตีที่รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น
ล่าสุด มีหัวข่าวมาจากสำนักข่าวต่างประเทศว่า
อิสราเอลประกาศบุกเมืองกาซ่า
ในสี่สิบแปดชั่วโมง ถ้านับมาถึงเที่ยงวันนี้ก็เหลือไม่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงแล้ว
แล้วก่อนจะถึงเส้นตายของการประกาศบุกใหญ่ อิสราเอลระบุว่า
คืนที่ผ่านมาได้โจมตีเป้าหมายในฉนวนกาซาไปอีก สี่ร้อยห้าสิบ จุด
นี่คือหนึ่งเดือนของความสูญเสีย ทั้งชีวิตคนอาคารตึกรามบ้านช่อง
ย่างเข้าสู่เดือนที่สอง แล้วจะเป็นยังไงต่อ
เท่าที่ติดตามสถานการณ์รอบด้านยังไม่เห็นวี่แววของการยุติการสู้รบ
เห็นแต่แนวโน้มว่าไฟสงครามจะยิ่งลุกโชนขึ้นลุกโชนขึ้น
สงครามจะบานปลายขยายวงมากขึ้นมากขึ้น
แล้วอาจจะกลายเป็นสงครามในภูมิภาค
ถามว่าข้อตกลงหยุดยิงตามคำเสนอของผู้นำชาติอาหรับ

มีคำตอบมาจากรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ แอนโทนีบริงเกน
ที่อยู่ระหว่างการเดินสายเยือนชาติตะวันออก เป็นรอบที่สองอยู่ในขณะนี้
คำตอบนั้นมีรายงานว่าบริงเก้นปฏิเสธ
ข้อเสนอ ตกลงหยุดยิงของผู้นำอาหรับ
โดยระบุว่าถ้าหยุดยิง เดี๋ยวจะเป็นการปล่อยให้กลุ่มฮามาสในสถานที่ต่างๆ
สามารถรวมตัวกันขึ้นมาใหม่ได้
แล้วพอรวมตัวกันได้กลุ่มฮามาสก็จะทำซ้ำเหมือนที่ทำมาเมื่อวันที่เจ็ดตุลาอีกครั้งหนึ่ง
คือลุยเข้าไปโจมตีอิสราเอล
ฟังอย่างนี้ก็แปลว่าข้อตกลงหยุดยิงจะไม่เกิด
หรือยังไม่เกิดในเร็วนี้
ถัดมาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแรงงานคนไทยในอิสราเอล
ยังเหลือคนไทยในอิสราเอล

ตัวเลขนี้มาจากไหนครับ
เขาเป็นใครฮะเขาเป็นผู้อำนวยการกองรับรองพิธีการทูต
ซึ่งเป็นหนึ่งในข้าราชการกระทรวงต่างประเทศกลุ่มแรก

ถามว่าจะทำยังไงกับแรงงานไทยกว่าสองหมื่นคน
ทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีแรงงานยังคงประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้แรงงานไทยรีบกลับมาเสีย
ก่อนที่สถานการณ์สู้รบจะเลวร้ายอันตรายไปมากกว่านี้
เพราะว่าถ้าถึงเวลานั้น มันก็จะยิ่งลำบาก ถ้าจะตัดสินใจเดินทางกลับมา
แต่ว่า มุมมองของแรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่จริงของแต่ละจุดแต่ละจุดในอิสราเอล
เขาประเมินด้วยตัวเขาเองครับ ว่าจุดที่เขาอยู่อันตรายหรือไม่อันตราย
เขาควรอยู่หรือเขาควรกลับ
ฉะนั้นสองหมื่นคนนี้ขึ้นอยู่ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง
รัฐบาลเชิญชวนให้กลับ ก่อนที่จะสายเกินไป
แต่ถ้าเขาประเมินว่าจุดที่เขาอยู่ ปลอดภัย ไม่อันตราย
อยู่ทำงานต่อ ได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้น ไม่อันตราย เขาก็จะอยู่
ทีนี้มาถึงแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
นี่เป็นประเด็นที่ น่าห่วงที่สุด
แต่ว่าล่าสุด นายกเผยตัวประกัน
ยังมีชีวิตอยู่ นายกบอกว่าเมื่อวันที่ห้า
ที่ผ่านมาเนี่ย นายกได้คุยกับพลเอกทรงวิทย์
หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งได้รับรายงานความคืบหน้าว่า
ได้มีภาพถ่ายของตัวประกัน จึงเข้าใจได้ว่าอย่างน้อยที่สุด
ตัวประกันยังมีชีวิตอยู่ แล้วกำลังจะพยายามเจรจากันอยู่
ขณะนี้กำลังดูดูอยู่ว่า ช่วงไหนของการรบภาคพื้นดิน
ที่อาจจะมีการพักบ้าง หากมีการหยุกยินชั่วคราว
เป็นระยะสักวันสองวัน ก็อาจจะเป็นช่องทางในการลำเลียง
ตัวประกันออกมา ถามว่าการหยุดยิงชั่วคราวจะเกิดขึ้นไหม
ถ้าฟังที่รัฐมนตรีต่างประเทศอิรักบอกเห็นท่าจะเป็นไปไม่ได้
ฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ยุ่งยาก ของตัวประกันคนไทย
ถัดมา เราควรจะติดตามเรื่องอะไรอีกสหประชาชาติทำอะไรบ้างได้บ้าง
ในสถานการณ์ที่ผ่านมา แถลงการของสหประชาชาติโดยหัวหน้าขององค์กร สิบแปด แห่ง
รวมถึงยูนิเซฟรวมถึงโครงการอาหารโลกรวมถึงองค์การอนามัยโลก
กล่าวถึงยอดผู้เสียชีวิตน่าสยดสยองทั้งสองฝ่าย
นับตั้งแต่การโจมตีข้ามพรมแดนของกลุ่มฮามาส เมื่อวันที่เจ็ดตุลา
เขาระบุว่า ประชากรทั้งหมดถูกปิดล้อมและโจมตี
ถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าถึงสิ่งจำเป็นสำหรับการอยู่รอด
ถูกทิ้งระเบิดในบ้านที่พักพิงโรงพยาบาลและสถานที่ทางศาสนาของพวกเขา
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้
นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้กลุ่มอามัสปล่อยตัวประกันทั้งหมด
และเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายเคารพพันธกรณีของตน
ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศอย่างดูเดือด
เราต้องการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมโดยทันที
ผ่านมาสามสิบวันแล้ว
มันมากเกินไปแล้ว
เรื่องนี้ต้องหยุดเดี๋ยวนี้
นี่ มันมากเกินไปแล้วเรื่องนี้ต้องหยุดเดี๋ยวนี้
คู่สงครามเขาจะฟัง สหประชาชาติไหม
ก็พอจะมีคำตอบอยู่ ว่าเขาไม่ฟัง
นี่คือหนึ่งเดือนของสงครามอิสราเอลกับฮามาส
ทีนี้ มาถึงมาตรการ เยียวยาแรงงานไทย
ที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้
วันนี้ที่ประชุมคอรมอ
เขาก็เคาะตามข้อเสนอ

โครงการสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทย
อันนี้เป็นเงินกู้ระยะยาวยี่สิบปี
รายละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ดอกเบี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ผ่อน เดือนละหกร้อยแปดสิบเก้าบาท
พักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยของเงินกู้เดิมสูงสุดรายละ

เงินชดเชยช่วยเหลือรายละ หกหมื่นห้าพัน บาทจากกองทุน
เพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ
บาทและสหรัฐและรัฐบาลเพิ่มให้อีก ห้าหมื่น บาท
กระทรวงต่างประเทศ จ่ายค่าเครื่องบินเดินทางกลับตับจริงสำหรับคนที่ซื้อตั๋วกลับมาเอง
และสุดท้ายข้อห้า กองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศ
มอบกรณีเสียชีวิตในต่างประเทศรายละสี่หมื่น
ค่าใช้จ่ายจัดการศพไม่เกินรายละสี่หมื่น
กรณีพิการรายละ หมื่นห้าพัน กรณีทุพพลภาพรายละ สามหมื่น
นี่คือสถานการณ์ทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องกับสงคราม
ในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา นำมาสรุปให้ฟังเป็นประเด็นเป็นประเด็น
ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจง่ายขึ้น นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ